คุณผู้ชมเวลาที่มีข่าวคนมาขโมยชุดชั้นในมาขโมยกางเกงใน
ส่วนใหญ่เราก็จะได้ตามข่าวก็จะรู้ว่าเขาเอาไปสูดดม

คือเราก็ว่าเขาเป็นโรคจิตเอาไปสูดดมเอาไปช่วยตัวเอง
แต่ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ค่ะคุณสืบสกุล
เขาไม่ได้เอาไปสูดดมเขาไม่ได้เอาไปช่วยเหลือตัวเอง
แต่เขาเอาเสื้อในกางเกงในของสุภาพสตรีไปขาย

แล้วคุณขายเนี่ยนะตามสภาพคุณ

ตัวก็สามบาทถ้าเกิดเป้าเหลืองหน่อย

ไม่อันนี้คือผู้สื่อข่าวเราบอกมาแบบนี้จริง
คือบางตัวเก่าหน่อยก็ขาย๓บาท๕บาท

เนี่ยจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคุณผู้ชม
เขาไปตระเวนขโมยในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา

บางทีบางคนก็เอาซักตากอาจจะมาใส่ทีนึง

ตอนนี้ที่ตำรวจเขาแบบว่ากลุ้มใจเพราะอะไรรู้ไหม

ผู้เสียหายจริงไม่มีใครกล้ามาแจ้งไง
ไม่มีใครกล้ามายอมรับว่านี่คือกางเกงในของฉัน
นี่คือเสื้อในของฉันมีมาแค่คนเดียว
สมมุติวางแบบนี้ถามคุณอริยา
สีชมพูนี่ใช่ของคุณไหมกล้าตอบไหม?
ถามแบบนี้ก็เขินแย่คุณสุดสกุลไม่กล้าไง

ผู้เสียหายมาบอกเลยมันจะเปื่อยขนาดไหน
ถ้าเกิดมายืนยันว่าเป็นของคุณ
อย่างน้อยจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายได้
ผู้ชายคนนี้ ใช่ค่ะซึ่ง
เอาจริงตอนนี้นะเท่าที่นับดูเนี่ย
ของกลางมีอยู่ห้าร้อยกว่าชิ้นค่ะ
ตำรวจเขาไปจับกลุ่มตัวในสองวัยสี่สิบปี

เพราะว่ากำลังนั่งขายชุดชั้นในนั่งขายกางเกงใน

แล้วชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแสนศุกร์บางแสนอ่างศิลา

คือบางคนเอาใส่ตะก้าจะไปซักในเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
แขวนตากเอาไว้ที่หอพักก็โดนสอยไปหมดนะคะ

แจ้งกับตำรวจบอกว่ามีการขโมยชุดชั้นใน

ใครขโมยไปเอาไปสูดดมเป็นโรคจิต

นี่ไงแล้วมีนะมีสาวหล่อคนนึง

มีคนมาคอมเมนต์อ้าวนี่มันคนเดียวกันกับที่มาเอาเสื้อในกางเกงในของฉันนี่ อ้าวฉันเห็นคนนี้ไปนั่งขายของอยู่ที่ตลาดนัด ครับ นี่แล้วดีใจกันใหญ่จับได้แล้วไอ้คนนี้นั่น
อย่างที่บอกพอเขาขโมยมาหมดแล้วแล้วเขาไปขาย

มันเก่าแล้วก็สามบาทห้าบาท
หรือถ้าเกิดว่าดีหน่อยมีแบรนด์ดังหน่อย
ขายห้าสิบบาทบ้างร้อยหนึ่งบ้าง
ซึ่งตอนที่จับตัวในสองได้นะ

บอกว่าเมื่อก่อนผมทำงานที่ร้านชาบูอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ

ก็ต้องขโมยมอเตอร์ไซค์ของทางร้านเนี่ยนะ
ร้านชาบูเนี่ยนะขี่หนีมา
หลังจากนั้นผมก็ไปอาศัยนอนตามใต้สะพานบ้าง
ตามวัดบ้างตามป้ายรถเมย์บ้าง
แล้วผมยืนยันนะว่าไอ้ที่ชุดชั้นในกางเกงในที่ผมขโมยมา

ไม่ได้เอามาสำเร็จความไคร้ผมประกอบอาชีพสุจริต
ผมเอามาขาย เอามาขายคือตัวเขาเองนะรับสาภาพว่าก่อเหตุมาหลายครั้ง
รวมทั้งหมดแปดครั้งและโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมา
ก็ไปขโมยกันมาเอามาตั้งแผงขายที่ตลาดนัดเลยนะฮะ
แต่ว่าประเด็นที่เครียดคือตอนนี้ของกลางก็อยู่ครบ
ผู้ต้องหาจับตัวได้แล้วแต่ตำรวจโรงพักแสนศุกร์บอกว่า
ผู้เสียหายตอนนี้มายืนยันแค่คนเดียวเอง
ว่าเป็นเจ้าของชุดชั้นในแล้วก็ให้ชี้ตัวให้ดำเนินคดีกับนายสองแล้ว
แต่ว่าไอ้กางเกงในกับชุดชั้นในที่เหลือเนี่ยตำรวจเขามาตากไว้ที่โซฟาแบบนี้เลยเหรอคุณ

คือเขาบอกว่ายังไม่มีคนมาดูของกลางคือ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะอายแหละไม่กล้ามาบอกว่านี่คือของฉัน

อยากให้มาดูของกลางที่โรงพักแสนศุกร์ได้ตลอดเวลาเลย

นะแล้วก็จะได้กางเกงในกลับคืนมาด้วย พูดยากอะแบบนี้ดิฉันก็ถ้าเกิดเป็นดิฉันก็ไม่เอาคืนนะ คือตัวผู้ต้องหาบอกนะก่อนหน้านี้ที่ทำไปแล้วขโมยไปขายตลาดนั้นบอกขายดี เออแต่ไม่รู้ว่าแจ้งลูกค้าไปหรือเปล่ากางเกงในมือสอง หรอ